เอาไปต่ออีกคู่นึงดีกว่านะครับ
คู่นี้ก็ปากหนักปากแข็งกันเหลือเกินนะคะ
สำหรับความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง

ยาย่าหายไปไหนเห็นณเดชน์ไปทำบุญกับครอบครัวที่อุดรธานีนะคะ

ช่วงวันวิสาขบูชาที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ณเดชน์ก็บอกว่าช่วงนี้ก็คือเอาจริงไม่ได้เจอกันเลยนะครับ

แต่ก็ยังติดต่อทักทายกันในโลกโซเชียลอยู่เป็นปกติ

ถึงเรื่องสุขภาพของคุณพ่อใช่ไหมคะ
พาไปไหนมาไหนได้ค่ะ อืมไปฟังเลยค่ะ ปกติจะจะทำอะไรเงี้ย

ส่วนมากก็จะ ให้คุณพ่อได้จับด้วย
คุณพ่อตอนนี้ครับผมท่านเดินเองไม่ได้นะครับผม

ต้องพาท่านนั่งรถเข็นตลอดนะครับ
แล้วก็จะเป็นรถเข็นที่เฉพาะที่ว่าเอาขึ้นรถตู้ของผมได้
คุณหมอบอกว่าแข็งแรงดีครับแต่ว่ากินเยอะไปหน่อย
ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของอาหาร

ก็มีแบบแจ้งผ่านทางอินสตาแกรมอะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าถ้าแบบว่าปกติเวลาคนที่แบบว่าถ้ามีโอกาสไปร่วม

แล้วก็น้องทั้งถ่ายละครทั้งมีงานต่างประเทศอะไรอย่างนี้ผมว่า

ก็มีบอกบ้างครับมีบอกบ้างว่าจะไปทำบุญที่ไหน
ไม่ไม่ได้เจอกันเลยฮะ ก็ คิดถึงไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้าง ครับ คิดถึงทำไง

แหมพี่นักข่าวนี่ก็ชงเก่งซะละเกิน
ถึงไหมก็มีบ้างนะคะมีพูดคุยกันในไลน์
แต่ก็ดูเหมือนจะแน่นแฟนแต่ก็เหมือนห่างเหิน
แต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูอีกทีเนาะ

ยายาก็งานเยอะมากถ้าจะให้เขาว่างพร้อมกันตลอด

ค่ะนะคะก็เมื่อสักครู่เหลือบตาเห็นนะคะ
ทักทายคุณบงกฎอ้อยด้วยนะคะ
ก็ติดตามเราทุกวันเลยนะคะ
นี่แหละค่ะก็อีกท่านหนึ่งคุณวรานิสนะคะ
ถ้าอ่านผิดเข้าไปด้วยอาจจะยาวนิดนึงค่ะ